คุณผู้ชมค่ะพระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่จัดขึ้นนะคะ

สื่อมวลชนต่างประเทศได้นำภาพบรรยากาศไปนำเสนอนะคะ

สื่อต่างประเทศหลายสำนักได้เผยแพร่ภาพข่าว
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
โดยเฉพาะการเคลื่อนริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
ขบวนพยุหายาตราทางสถลมาก

ที่เป็นไปอย่างยิ่งใหญ่สมพระเกียรติ

ท่ามกลางประสบกรณิกรที่รอเฝ้ารับเสด็จตลอดสองข้างทาง

อุณหภูมิร้อนจัดเกือบ สี่สิบ องศาเซลเซียส
แต่ประชาชนชาวไทยจากทั่วประเทศ
ที่มารอรับเสด็จต่างไม่ย่อท้อ
ใส่เสื้อสีเหลืองนั่งรอนาทีประวัติศาสตร์
ตั้งแต่ช่วงสายเพราะหลายคนอยากเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์

นะคะได้ลงภาพคลื่นมหาชนที่มารอตามจุดต่าง

ซึ่งคนกดไลค์กดแชร์กันเป็นจำนวนมากค่ะ
รายงานภาพเซลฟี่ภายในพระที่นั่งภัยศาลทักษิณ
ภาพนี้เป็นที่ฮือฮามากนะคะในโลกออนไลน์
โดยทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี

ขณะที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้า
สิริวัณวรีนารีรัฐราชกัญญา
โพสต์ภาพที่ทรงฉายร่วมกับพระบรมวงศานุวงศ์
พร้อมทั้งภาพบรรยากาศของงานพระราชพิธี
แสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมภายในราชวงศ์ได้เป็นอย่างดีค่ะ